ช่วงนี้พาไปดูสะพานกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะนักท่องเที่ยวเขาแห่ไปเที่ยวสะพานแขวนลาวาเพื่อชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ความสวยงามของเมฆหมอกบนยอดภูเขาไฟกระโดงในจังหวัดบุรีรัมย์ในช่วงที่กำลังจะเข้าฤดูหนาวแบบนี้ค่ะ
ประชาชนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด ต่างก็พาครอบครัวเดินทางไปเที่ยวสะพานแขวนลาวา
ข้ามปากปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิทมานับแสนปี แล้วก็ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของเมือง
รวมถึงความสวยงามของเมฆหมอกที่ปกคลุมอยู่บนยอดภูเขาไฟกระโดง ที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
โดยอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยหกสิบห้า เมตร เป็นบรรยากาศที่เย็นสบาย
เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วทำให้ช่วงเช้าและค่ำ
อากาศจะเย็นและมีเมฆหมอกปกคลุมสวยงามค่ะ โดยช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวชมเฉลี่ยตกอยู่ที่วันละ หนึ่งพัน คน
จากปกติมีนักท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย คน ซึ่งก็คาดว่าถ้าหากสภาพอากาศหนาวเย็นมากกว่านี้
ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสลมหนาวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชมวิวทิวทัศน์และความสวยงามของเมฆหมอกบนยอดภูเขาไฟกระโดงแล้ว
ยังได้กราบสักการะพระสุพัทรบพิษ พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวบุรีรัมย์
ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดภูเขาไฟกระโดงด้วยนะคะ ซึ่งพลอากาศตรีพิชัยแก้วประสิทธิ์นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครบอกว่า นอกจากการเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวในต่างจังหวัดแล้ว ก็ได้ถือโอกาสนี้ขึ้นไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนภูเขาไฟกระโดง เพื่อขอพรให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย และขอน้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ